วันนี้เอเจนซี่ก็เข้ามาเช็คนะคะ หลังจากที่ไม่จ่ายเงินค่าเช่ามา
หนึ่งเดือนนะคะ โอ้ my god สิ่งที่เห็นนะคะก็คือแบบ สภาพห้องเละตุ้มเป๊ะ
อาหารน้ำปงน้ำปลาขวดน้ำปลาหม้อหุงข้าวนะคะ วาง อยู่ที่โต๊ะเตารีด
โอ้โห นี่คนอยู่หรือว่าอะไรกันคะ สิ่งที่เห็นนะคะ
โอ้โห นะคะ ข้างล่างนะคะ ก็ถอดมาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ
นะคะ ราวตากผ้านะคะ พังลิ้นชักพัง โถส้วมนะคะ
ก็หลุดนะคะทึดถอดออกมาเลย
ก็จริงๆแล้วอันนี้ซื้อคอนโดให้เช่าอยู่แล้วค่ะแถวสุขุมวิทแต่ทีเนี้ยเผอิญครั้งแรกมั้งคะที่แบบว่าคนจีนนะคะเขามาเช่าคอนโด
พอมาเช่าอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็ก็มัดจำสองเดือนล่วงหน้าแล้วทีเนี้ยเขาก็จะจ่าย จ่ายทั้งหมดอะค่ะ
ก็จะตกประมาณ สี่หมื่นห้าค่ะ รวมค่าประกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยพอเขามาเช่าอะนิดก็จริงๆแล้วมันไม่ได้ผ่านนิดโดยตรง
เพราะจะผ่านเอเจนซี่ แต่ ทีเนี้ยพอเขามาเช่าแล้วก็เดือนที่สามพี่ก็ถามเอเจนซี่ว่าทำไมเขาถึงไม่จ่ายค่าเช่าสักที ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันน่าจะเลยเวลาไปประมาณสิบกว่าวันมั้ง นิดก็เลยก็เลยถามเอเจนซี่
เอเจนซี่ก็เลยแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่ตอบอะค่ะผู้เช่าอะเขาก็เลยเปิดรหัสเขารู้รหัสห้องนี้
เขาก็เลยเปิดรหัสเข้าไป แล้วก็ไม่จ่ายค่าเช่าอยู่หนึ่งเดือน แล้วก็วางกุญแจ
วางกุญแจไว้บนที่นอนนะคะจริงๆอะอันเนี้ยเอเจนซี่ถ่ายแต่ความเสียหายอะค่ะ

เพราะว่าเขาชอบเอาสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปติดไว้ แล้วไอ้ตรงตรงหัวเตียงอะ
ที่มันเป็นลิ้นชักที่บนหัวนอนนะคะเขาก็ถอดลงมาไว้ข้างล่าง
ทำสัญญาปกติเข้มงวดปกติ แล้วก็เก็บค่ามัดจำปกติ
แต่เราไม่รู้เลยว่า ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคอนโดของเรา
เหมือนสภาพเละแบบนี้ แต่สำหรับนิดแล้วนิดไม่ได้มีอคติกับทุกทุกประเทศ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ว่านิดซื้อคอนโดให้เช่าอยู่แล้ว แต่ก็นิดก็อยากให้ระวังนิดนึง
มันเคยมีประเด็นออกทีวีแบบนี้เยอะมาก ซึ่งครั้งนี้นี่ก็มาเจอกับตัว
แล้วก็มันเป็นอุทาหรณ์กับนิดว่า ถ้านิดจะปล่อยคอนโดให้คนจีนเช่าอีก นิดก็ต้องแบบ
ก็คงอาจจะไม่ปล่อยเช่าแล้วค่ะ เพราะว่าเจอกับตัวจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ